หนึ่งคลิปครับที่มีชาวบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
เป็นตำรวจของโรงพักสนหลักสอง ห้าถึงหก ค่ะ

ผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ใส่กุญแจมืออยู่

ไม่ได้ครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าโรงพัก

โอ๊ย ตำรวจผู้ชายห้าหกคน
รุมซ้อมคนที่ถูกมัดมือคนเดียว

คนที่เขาถ่ายได้เขาก็อธิบายไปแล้วล่ะ
คลิปมันก็ชัดเจนว่าตำรวจทำอะไรบ้าง
ผู้ต้องหานั่งอยู่หลังรถกระบะของตำรวจ
แล้วก็มีกุญแจมือถูกใส่แล้วก็ไขว้หลังอยู่
แต่มีตำรวจรุมซ้อมอย่างค่อนข้างจะโหดนะ
เห็นไหมเอาไม้ฟาดอย่างนี้เขาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ฟาดผู้ต้องหาจนเสียงดังมากจนได้ยิน
มีการคือคนถ่ายเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงผู้ต้องหาร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ออกมาเลยเสียงดังมากแล้วพูดว่า
อย่าตีผมเลยผมกลัวแล้วอย่าตีผมเลยแบบนี้นะครับ
แม้ว่าตำรวจในคลิปจะมีอยู่หลายนายแต่ผู้โพสต์ก็บอกว่า
ตำรวจที่ซ้อมผู้ต้องหาเนี่ยสี่คนและผู้ต้องหาหนึ่งคนที่เหลือยืนดูนะฮะ
เป็นตำรวจของสนหลักสองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคม
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงครับ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาสโสพล
ผู้กำกับของโรงพักหลักสองท่านก็ตอบว่าเอาเห็นคลิปแล้วเหมือนกัน
แล้วก็สั่งให้มีการชี้แจงในเบื้องต้นทันทีแล้วก็บอกว่า
จริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนเมายาอารวาส
ที่วัดบุญยประดิษฐ์ถนนพุทธมนตรสายสอง
ตำรวจสายตรวจก็เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุพร้อมกับวิทยุขอกำลังเสริม

เพราะชายคนนี้เป็นคนเดียวกันกับในคลิปนี่แหละรูปร่างสูงใหญ่
ตอนที่ไปจับเนี่ยมีการต่อสู้ขัดขืนก็มีการจับกลุ่มตัวด้วยความยากลำบาก
สุดท้ายสามารถจับได้แต่ว่าระหว่างนำตัวไปที่โรงพักเนี่ย
มีการไปนั่งด่าตำรวจ ผู้ต้องหามีการถมน้ำลายใส่ตำรวจที่ไปนั่งรอ
ตลอดทางเลยคุณผู้ชม จนกระทั่งไปถึงโรงพักตำรวจเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวครับ
ทำให้เกิดเหตุการณ์ในคลิปขึ้นมาเหมือนถูกผู้ต้องหาด่า
เหมือนถูกผู้ต้องหาถมน้ำลายใส่เหมือนถูกหยามศักดิ์ศรีอะครับทนไม่ไหว
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนะฮะผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพสารเสพติด
ส่วนตำรวจทั้งหมดนะฮะก็ได้มีการสั่งตั้งกรรมการสอบแล้วครับ
ใครผิดก็ต้องลงโทษตามกฎหมายแล้วก็บอกว่าจะไม่ปกป้องลูกน้องอย่างแน่นอน
ตอนนี้คลิปนี้กำลังถูกแชร์มากในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ต้องว่าไปตามผิดนะเพราะว่าตำรวจสี่นายทำร้ายผู้ต้องหาหนึ่งคน นะครับอืม